วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากไวรัสร้ายมาฝากกันค่ะ
เราสามารถใช้ข้อศอกแทนมือได้ค่ะ
เช่น เมื่อเราจะเปิดประตูในสำนักงาน เราก็ใช้ข้อศอกเปิดแทนได้
สาเหตุที่เป็นข้อศอกก็เพราะว่าเป็นอวัยวะที่ไม่สามารถนำมาจับจมูกปากและขยี้ตาได้
ซึ่งนับเป็นการลดการติดเชื้อโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
หากใช้ข้อศอกไม่ถนัด แต่ถ้าคุณมีไฟแช็กในมือแล้วก็
ก็สามารถนำหัวไฟแช็กกดปุ่มลิฟต์แทนได้นะคะ
เมื่อออกจากลิฟต์แล้วก็อย่าลืมคว่ำหัวไฟแช็กลง แล้วกดจุดไฟเพื่อให้เปลวไฟฆ่าเชื้อโรคที่หัวไฟแช็กค่ะ ข้อ สาม
เมื่อใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมทิ้งลงถังขยะด้วยนะคะ
ส่วนข้อสี่ เวลาขึ้นลงบันได เราไม่ควรใช้มือเกาะราวบันได
เพราะที่ราวบันไดอาจจะมีเชื้อโรคมากมายเกาะอยู่
ถือว่าเป็นการสร้างนิสัยห้ามลูบนั่นเกาะนี่
ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า และสิ่งสกปรกต่างๆติดมือ
หากเราเผลอเอามือไปจับที่ใบหน้าก็อาจจะก่อให้เกิดสิวได้ค่ะ
นอกจากสี่เคล็ดลับห่างไกลเชื้อไวรัสแล้ว
เรายังมีคำแนะนำเรื่องการไอจามแบบไม่แบ่งปันเชื้อโรคมาฝากกันด้วยค่ะ
หากเรารู้สึกว่าเรากำลังจะไอหรือจาม
แต่ไม่มีหน้ากากอนามัยหรือหาผ้ามาปิดไม่ทัน
ขอแนะนำให้ใช้มือดึงคอเสื้อขึ้นมาถึงคิ้ว
ก้มหน้าแล้วมุดหัวเข้าไปไอในเสื้อได้เลยค่ะ
เพราะเวลาเราจามละอองน้ำมูกสารคัดหลังต่าง
ก็จะไม่กระจายไปไหน มันอยู่ภายในตัวเรา
แล้วอย่าลืมรีบกลับบ้านไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยนะคะ
สุดท้ายเรายังมีสิ่งของเล็กน้อยที่เรามักเผลอลืมจับไป
แล้วไม่ได้ล้างมือยังไงก็เตือนตัวเองด้วยนะคะ
ตัวอย่างสิ่งของเหล่านี้ก็ได้แก่ปากกาของคนอื่น
เช่น บางครั้งเราไปรับสินค้าที่สั่งมาหรือเซ็นบัตรเครดิต
ฉะนั้นหากเรารับมาแล้วก็อย่าลืมล้างมือนะคะ
เป็นไปได้ก็พกปากกาของตัวเองแล้วก็นำมาใช้ดีกว่าค่ะ
หากเข้าห้องน้ำคานชักโครกก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้มือกด
ควรใช้ทิชชู่ห่อมือแล้วกดก็ได้ค่ะ
ส่วนสิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนกลางหรือของสำนักงาน
เช่น โทรศัพท์ รีโมทแอร์ รีโมททีวี
บางครั้งผ่านมาแล้วหลายมือ หากเราไปใช้ก็อย่าลืมล้างมือนะคะ
สุดท้ายคือโทรศัพท์มือถือ เราสามารถถอดเคสมาล้างได้ค่ะ
ส่วนโทรศัพท์ของใครกันน้ำได้ ก็ใช้น้ำล้างได้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ชุบกับสำลี

สิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพในช่วงนี้คือการเว้นระยะห่างทางสังคม
ล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางส่วนตัว
แล้วอย่าลืมทำความสะอาดบ้านเรือนด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันการหมักหมมของเชื้อไวรัสและเชื้อโรคอื่นๆค่ะ